ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แน่นอน
นะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวัน
พบกับเราสองคนได้ในรายการ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการสำหรับคอเพลงลูกทุ่งโดยเฉพาะ
เราทั้งสองคนพร้อมจะปลุกเซลล์นักสู้
ในสายเลือดของคุณค่ะ

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลย
หนึ่งล้านบาท

เป็นเงินที่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ

ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนนะครับ

มีความสามารถมีกำลังใจ
เป็นนักสู้ชีวิตสมัครเข้ามาเลย

ก็หลายท่านคงจำได้น้องออมนั่นเอง

ชื่อวาสนานามสกุลแสงวัฒนาค่ะ

ตามงานวัดแล้วก็ตลาดนัดทั่วไปค่ะ
หนูขายมา ตั้งแต่ห้าหกขวบค่ะ
เป็นโรคความดันแล้วก็โรคหัวใจโตค่ะ
อาการเขามันเหมือนกับคนแบบทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจะเหนื่อยแล้วก็ที่ขี้ตกใจ
มันเป็นโรคที่ถ้าเขาตกใจมากเขาก็แบบอาจจะแบบ ไปได้เลยค่ะ
เราอยู่ในบ้านที่พี่น้องเราพ่อแม่เป็นคนป่วยหมดเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
สงสารที่เขาแบบเจ็บปวดแล้วก็อยากที่จะหาเงินมาทำให้เขาหายจากอาการเจ็บปวดเหล่านี้ค่ะ
ออมล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
ตอนที่คุณพ่อบอกกับออมว่าคุณพ่อไม่อยากรักษาแล้วคือปล่อยปล่อยให้เสียชีวิตออมรู้สึกไงกับเรื่องนี้
รู้สึกว่าหนูจะพยายามหาเงินมาให้พ่อรักษาให้ได้ค่ะหนูอยากให้เขาอยู่ด้วยนานนานค่ะ
ไม่อยากให้เขาคิดว่าตัวเองเป็นภาระที่ทำให้หนูแบบลำบากอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้ว

ที่แล้วเปิดตัวไปยังไม่ได้ทันจะได้ร้องเพลงแรกเวลาเราหมดก่อนวันนี้ได้ฟังเสียงของเธอแน่นอนนะครับมาพบกับเธอเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เออนี่
เช่นเดิมนะคะวันนี้ออมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
มากับครอบครัวที่เขารักยิ่งค่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ

อกจากมีความรักสถาบันในการเรียนแล้วนะคะ

บอกว่าเอ๊ะทำไมน้องออมถึงมาในชุดนักเรียน
คือชุดใส่เล่นอยู่บ้านมีชุดเดียวเท่านั้นคนนี้
เสื้อผ้าใส่ในวันปกติน้อยมาก

ก็ไปแอบสืบไปคุยไปเมาส์กับพี่สาวของน้องออมมา
ถามพี่สาวเขาดีไหมว่าใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะนะครับคุณตาน
เป็นคนที่จะซื้ออะไรตัดสินใจนานมาก สมมุติจะไปซื้อกางเกงสักตัวหนึ่ง
ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีก เดินไปดูแล้วแล้วก็เดินกลับมาคิดอีกว่าจะซื้อดีไหม
แล้วมาถามมามามาขอความพี่ตาลซื้อร้านนี้ดีไหมถามว่าเท่าไหร่ สองร้อยมันแพงนะ
บอกแพงขนาดนั้นเลยเหรอแพงจริงพี่ถ้าซื้อไปแล้วเสียดายตังค์
ก็กลับไปเดินย้อนกลับไปแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ตกลงก็ไม่ซื้อเลยค่ะ
ตกลงไม่ซื้อ ไม่ซื้อ พี่ตานน้องออมเนี่ยกางเกงที่แพงที่สุดของเขาเลยที่เขาแบบกลั้นใจเลยนะ
กลั้นใจซื้อเลยตัวสวยของเขาเลยเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ

เป็นตัวโชว์ตัวเก่งที่แบบมีงานอันนี้แล้วมีกี่ตัวมีกี่ตัวฮะ
มีสามตัวแต่ใช้ตัวเดียว ตัวที่รักที่สุด ใช้แค่ตัวเดียว
ตัวเดียวที่ชอบนี่ก็คือราคาแพงระยิบสำหรับออมเลย ร้อย ร้อยหนึ่ง
เอาเงินไปทำอะไรครับน้องออมเก็บขี้เหนียวขนาดนี้
เงินมันหายากค่ะหนูอยากจะเอาเงินไปช่วยครอบครัวมากกว่าแล้วก็เป็นทุนการศึกษาของตัวเองด้วย
พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยชอบซื้อ
ว่ามันเป็นเรื่องไม่จำเป็นของเราดูจาก การแต่งตัวน้องออมไม่มีเครื่องประดับเลย
แหวนนาฬิกาอะไรไม่ใส่เลยประหยัดประหยัดนะประหยัดประหยัด
เคยเก็บได้สูงสุดขนาดไหน

ดีนะคะคุณแม่มีน่าล่ะเวลาคุณแม่มองน้องออมคุณแม่ยิ้มอย่างมีความสุขตลอดเลย
ค่ะ ดีใจ
เขาเป็นคนขี้เหนียวเขาจะแบบต่อไปข้างหน้าเขาจะได้แบบไม่ลำบากใช้เงินใช้ทอง
เหมือนคุณแม่ไหมฮะคุณแม่เป็นคนเป็นคนขี้เหนียวไหมครับคุณแม่
ค่ะเป็นแต่ก็ไม่ค่อยจะมีจะขี้เหนียวว่าทำมาไม่ค่อยให้เหลือให้ขี้เหนียว
ไม่เหลือให้ตรณีเนอะคุณแม่จ้ะจ้ะ
เขาเรียกเรียกว่าประหยัดดีกว่านะเรียกพี่เนี่ยเป็นคนประหยัด เป็นคนประหยัด
เป็นคนรู้ค่าของเงินแล้วยังไงกันเตรียมตัวกันยังไงมาออกรายการเนี่ย
ก็ไป ซ้อมเพลงมาเยอะเลยค่ะฟังเยอะแล้วก็ซ้อมเยอะเพลงที่หนูชอบด้วย
แม่ก็เปิดให้ฟังด้วย ซ้อมมาเป็นร้อยเพลงเลยค่ะ อืม
ค้นหาเพลงมาก็ตื่นเต้นมาก ทีนี้ อยากให้ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาว
ให้กำลังใจน้องออมหน่อยเพราะว่าจะเป็นเพลงแรกที่เราจะเริ่มต้นการแข่งขันนะคะ
เริ่มจากคุณพ่อก็ได้ค่ะ ขอให้ลูกสู้ๆนะลูก
คุณแม่เชิญค่ะ ค่ะ ขอให้ลูกสู้นะลูกนะ
เอารางวัลมารักษาพ่อแม่ด้วย พี่ตาร้องเพลงไม่เป็นนะ
แต่พี่ตานอยากร้องร้องทีไรผิดคีย์ทุกทีเนื้อก็ร้องไม่ได้
แต่น้องออมร้องได้น้องออมร้องแทนพี่ตานด้วยนะ สู้ๆ
บอกกับเราไว้นะครับน้องออมว่าต้องการ แปดหมื่นบาท ค่ะ
เพื่อเอาไปรักษาคุณพ่อไปรักษาพี่สาวให้หายแปดหมื่นคือห้าเพลง
มาถึงเพลงที่หนึ่งกันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่เพลงที่หนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
เรียบร้อยฟังอินโทรเพลงแรกไปแล้วถึงกับมีการกุมขมับ เกิดขึ้นเลี ย ม
หน้าเปลี่ยนไปเป็นเครียดอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว
ออมจ๋าคนดี

คิ้วผูกโบกุมขมับเลยมันเกิดอะไรขึ้น?
คิดเนื้อเพลงอยู่ค่ะว่าเพลงนี้เพลงอะไร

เคยฟังอยู่แต่ไม่แน่ใจว่า
แต่ร้องถูกทุกคำหรือเปล่า

ทำยังไงให้ตัวเราผ่อนคลายได้มากที่สุด
มีวิธีเคยกำจัดความตื่นเต้นบ้างไหมคะ?

รือจะเต้น

เดี๋ยวพี่เป๊กจะให้ออมได้คลายความตื่นเต้น
พร้อมแล้วเอาให้สุดเสียงแต่เหลือเสียงไว้ร้องเพลงด้วยนะ

หนึ่งสองสาม ฮัลโหล

เห็นพี่ตานเขากระซิบมาบอกว่าออมชอบเต้น

ชาจัดมา ไม่น่าเชื่อเลย ออมออมไม่น่าเชื่อเลยเออหายตื่นเต้นเลยอะ

ท่าคุณนี่มันสายย่อมากเลย
แต่ว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้น้องออมเนี่ยหายเครียด
เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกต้องร้องเท่านั้น

มีหกแผ่นมีหกตัวช่วยให้เลือกคะเข้ากันไป

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับ
เป็นการตัดสินใจอันแน่วแน่ของน้องออมนะครับ
ตอบเต็มปากเต็มคำเลยไม่ใช้

นะขอให้โชคดีครับมาดูกันครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

เพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ดทนตั้งนาน
รอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง

ความรักที่คอยไม่ปองพ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้ดี
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชมรอแม่นานนม

ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลียว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียว
น้องจึงต้อง
ไม่ผิดหวังเดียวนะครับสำหรับเด็กน้อยคนนี้น้องออม
เสียงดีร้องดีเหมือนนักร้องอาชีพเลย
มีหน้าไม่ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ
ร้องเพราะนะคะแอร์เย็นแต่ว่าแอบเห็นเม็ดเหงื่อนิดหน่อยนะคะ
ปกติเวลาช่วยแม่จัดร้านเราก็ฟังเพลงแล้วก็ทำเพลงไปด้วยอย่างนี้เหรอ?
ค่ะชอบร้องเพลงแล้วแม่ก็ชอบให้หนูฟัง

เดี๋ยวนะแล้วทำไมพี่ตานไม่ห้ามอะ
บางทีก็นอนดึกเหมือนกันก็แอบฟังเอาหูแอบฟังเอา

รู้รู้นะว่าเป็นคนให้จังหวะเพราะว่าอะไร
ตอนออมร้องอยู่เห็นพี่ตาแล้วมุบมิบมุบมิบ
ร้องตามร้องตามแต่ร้องผิดหมดนะที่ร้อง

ก่อนที่จะคลอดน้องออมเขาไปบนกับแม่พุ่มพวงว่า
ให้ลูกเขาได้มาเป็นนักร้อง
แล้วก็ได้สมใจอย่างที่น้องเพลงน้องมาร้องเพลงด้วยค่ะ
ไม่รู้นะอยู่บนเวทีของเราแล้วก็เปรียบเสมือนว่าน้องได้เป็นนักร้องแล้ว
ยิ่งมาร้องวันนี้โอ้โหคุณแม่มีที่ไหนอะ
ถ้าร้องได้นี่ได้หมื่นนึงนะเพลงเดียวนะคุณแม่
ต้องถามสุขภาพออมก่อนตอนนี้ตื่นเต้น

สุดเลยไม่เคยทำอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้อีกไหมคะออม
เคยเล่นไวกิ้งค่ะ แล้วก็หยุดหยุดกลางคันนะคะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเหมือนตอนนั้นเลยอะคือแบบว่า กิ้ง
ขอเขาหยุดเลย เอาลงหมดเลย เดี๋ยว แล้วคนอื่นที่เขากำลังสนุกสนานอยู่ยังไง ระหว่างที่คุณพ่อโบกไวกิ้งให้หยุด

เราณความตื่นเต้นตอนนี้อะไรตื่นเต้นกว่ากัน ตอนนี้ตื่นเต้นนะ ตอนนี้ค่ะ ก่อนร้องกับกับตอนนี้ร้องเสร็จไปแล้วตอนไหนตื่นเต้นกว่ากัน ตอนร้องตื่นเต้นมากเลยคิดว่าถูกต้องหมด ตอนที่ร้องอะค่ะ
ออมเนื้อเพลง นะเพราะเราร้องไปด้วยความมั่นใจนะ มาถึงการประกาศกันเลยนะ ถูกต้องค่ะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องออมนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องออม ร้อง
น้องออม ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต